คือคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าข่าวการละสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ก็ทำให้บรรดาลูกศิษย์นะถึงกับเสียอกเสียใจกันมากมายนะคะ
คนในวงการบันเทิงเองที่เริ่มสายศรัทธาในหลวงพ่อคูณเนี่ยก็มีเยอะมากนะคะ
หนึ่งในนั้นคือใครรู้ไหม ใครครับ คุณไผ่พงศธร คนบ้านเดียวกันนี่แหละ
คุณไผ่พงศธรเนี่ยนะคะเลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาในหลวงพ่อคูณปริสุทธโธมากนะคะ
แล้วก็พกแล้วก็ห้อยติดตัวตลอดเวลาเลยค่ะ
ทำให้เวลาไปไหนทำอะไรเนี่ยก็จะมีสติตลอดนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณไผ่พงศธร

ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะสวัสดีครับคุณไผ่ครับ

สวัสดีครับ สวัสดีคุณนิวนาวแล้วก็คุณใบตองด้วยนะครับ

ไผ่คะทราบมาว่าพี่ไผ่เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณ
ที่ได้รับเหรียญหลวงพ่อคูณแล้วก็พกติดตัวตลอดเวลาใช่ไหมคะ
จริงแล้วผมว่า หลายๆท่านที่ ที่แบบเป็นเป็นคนที่รู้จักหลวงพ่อคูณ ค่ะ

แล้วก็ที่สำคัญผมมีเหรียญเป็นเหรียญที่พ่อเคยแขวนนะครับ
แขวนจนจนจนกระทั่งพ่อเสียไป
น่าจะเป็นรุ่นรับเสด็จนะครับ อ๋อได้มากับ
มือหลวงพ่อคูณเองไหมคะ เหรียญนี้ไม่ได้ได้มากับมือหลวงพ่อคูณครับแต่ว่าเป็นเหรียญ
ที่พ่อพ่อ ใช้แขวนมาตั้งแต่น่าจะเป็น ใช่ครับ ค่ะ อืมแล้ว
มีโอกาสได้ไปงานงานคล้ายวันเกิดของพ่อนะครับ ครับผม อืม
น่าจะเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ

อ๋อ นะครับก็มีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อ
แล้วก็แล้วก็ได้ไปได้ไประลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อในช่วง ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะครับ แล้วก็ ค่ะ
เป็นเขาเรียกตัวแทนของความดีในการ ของ พระที่ปฏิบัติธรรม
อีกหนึ่งรูปนะครับ เราเห็นเราเห็น กิจวัตรของหลวงพ่อเราก็เลื่อมใส
นะครับ แล้วก็ในเรื่องราวของของบุญบารมีของหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นนะครับ
ถ้าเราระลึกถึงนึกถึงในสิ่งที่พ่อหลวงพ่อปฏิบัติหลวงพ่อทำนะครับ
ก็ทำให้เรามีความสุขแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขด้วยนะครับ ค่ะ ค่ะ ครับผม
ไผ่ค่ะได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อคูณ
มาปรับใช้หรือมาบอกต่อผู้คนรอบข้างยังไงบ้างคะ
จริงผมว่าถ้าเป็นคนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดี
นะครับ ผมว่าหลวงพ่อก็น่าจะอวยพรแล้วนะครับ นะครับ
เพราะว่าหลวงพ่อก็คิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด
นะครับแล้วก็เชื่อว่าลูกศิษย์หลวงพ่อท่านได้น้อมนำเอาสิ่งเหล่านี้ไปทำไป
ไปใช้ในชีวิตประจำวันผมว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตแล้วก็ครอบครัว

ค่ะนี่นะก็เป็นความเลื่อมสายศรัทธานะอย่างพี่ไผ่
เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ประสบความสำเร็จ
ก็ได้ยึดถือหลวงพระคุณเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นแบบอย่าง

ขอบคุณพี่ไผ่นะครับ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะโอกาสหน้าพูดคุยกันใหม่นะคะ

บบเสียงอาจจะดูแบบว่าติดขัดเล็กน้อย

เข้ารายการโทรมาโฟนอินพูดคุยกับเรา
เพราะว่าคุณไผ่พงศธรก็เป็นหนึ่งในบุคคล

ที่มีความเลื่อมใสสัทธาในตัวหลวงพ่อคูณนะครับ
ซึ่งจริงแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายท่านเหมือนกันนะคะ
วันนี้ก็รวบรวมบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมจากเมื่อวานนี้ด้วย